เจ้าของเนี่ยนะถ้าตรวจพบนะสำหรับเจ้าของโรงแรมม่านรูดนะฮะทางรองผบตรนะครับปปหนึ่งหรือปราบปรามหนึ่งเนี่ยนะฮะกำชับม่านรูดนะฮะตรวจสกัดเยาวชน
เข้าใช้บริการคืนวาเลนไทยฆาตโทษเจ้า
ของนะฮะหากเจ้าหน้าที่ตรวจพบส่วนมาตรการวันมาฆบูชาเน้นกวาดล้างเหล้าแล้วก็ปืนตามแหล่ง มั่วสุมวัยรุ่น ต้อง ทำให้ ได้นะ ควรจะต้องทำให้อืมทำ ทุกวันก็ได้ทำไมต้องทำเฉพาะวันอังคาร เออ
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานนะครับ
ท่านเป็นรองพบตรนะครับปราบปรามหนึ่งเนี่ย
เป็นประธานการประชุมมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรม
ในเทศกาลวาเลนไทน์ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับรวมถึงวันมาฆ

โดยเปิดเผยว่าก่อนเข้าประชุม
ตามนโยบายของรัฐบาลพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ

และพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดานะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้กำชับ
ในเรื่องของการดูแลความสงบเรียบร้อย
โดยเจ้าหน้าที่นะครับจะเพิ่มความเข้ม
ในการตั้งจุดตรวจสกัดนะฮะ
โดยเฉพาะเรื่องการตรวจแอลกอฮอล์
นอกจากนี้นะฮะจะระดมกำลังกวาดล้างเรื่องของ
อาวุธปืนยาเสพติดแล้วก็หมายจับค้างเก่า
นั่น ว่าอย่างนั้นเดี๋ยวก่อนแล้วเรื่องเรื่องเสียสาวอะไรยังไง
ตนเองได้มีการกำชับให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ร่วมกับสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจ

ขอความร่วมมือไม่ให้เยาวชนเข้าไปใช้บริการโรงแรมม่านรูด
ฉะนั้นก็คือถ้าเกิดจะเข้าไปปุ๊บรูดมาดปั๊บ

ถ้าไม่มีเขาจะส่งสำนักงานพิสูจน์หลักฐานไปพิสูจน์อีกทีหนึ่ง
บัตรประชาชนเดี๋ยวนี้มีตั้งแต่เจ็ดขวบได้แล้ว

เมื่อไหร่ก็ต้องรู้ไงพี่ว่าถ้าเกิดต่ำกว่ามาตรฐานปรับเป็นวัยรุ่นก็ไม่ได้

นอกจากนี้นะฮะยังมีการฝากไปถึงผู้ปกครองนะครับ
ว่าให้ช่วยดูแลบุตรหลานด้วยโดยเฉพาะในวันวาเลนไทยนะครับ
ที่มักจะมีเยาวชนออกไปเที่ยวข้างนอกกับเพื่อนเป็นจำนวนมาก
จนอาจจะเกิดเหตุร้ายแรงนะครับกับลูกหลานของท่านได้